คุณผู้ชมฮะนี่มีภาพหายากให้คุณผู้ชมดูกันนะฮะ

คุณผู้ชม ธรรมดาเราเคยเห็นเขาหากินอยู่ ไม่ค่อยเห็นเลย

นี่ครับคุณผู้ชมเราให้เห็นหน้ากันเต็ม

เลียงผาเหลียวหลัง

ชาวบ้านพบเห็นเลียงผาสัตว์ป่าหายาก

และยังเป็นสัตว์ป่าสงวนด้วย

ตำบลอุดมทรัพย์ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะฮะ

ภาพเมื่อกี้ชาวบ้านถ่ายเป็นภาพเป็นคลิปเนี่ย
ถ่ายเจอตอนบ่ายสองโมงครึ่งของเมื่อวาน

เลียงผาเพศเมียจริงด้วย
ลักษณะร่างกายเขาซูบผอมนะคุณและตาเขาบอดบอดข้างหนึ่ง

ซึ่งน่าจะเป็นเลียงผาที่อายุสิบห้าปี

คาดว่ามันอาจจะเดินหากินพัดหลง

เจ้าหน้าที่ก็ใช้ตะข่ายในการช่วยกันล้อมจับเลี้ยงผาตัวนี้
ก่อนที่จะนำเลียงผาไปอนุบาลก่อนนะ
อนุบาลดูแลก่อนแล้วถึงจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคุณ
เพราะว่าเลี้ยงผาในระยะหลังมีจำนวนลดลงอย่างรวดเร็ว
เราเคยนำเสนอข่าวเจอที่ไหนคุณ
ดอยอินทนนท์จำได้ไหมฮะดอยอินทนนท์ที่นักท่องเที่ยวไปถึง

แต่ทีนี้เอ๊ะทำไมเขาลงจากดอยจากเขามา ค่ะ
มากินยอดย่าตามพื้นแค่นั้นเองนะครับ
ล่าสุดวันนี้พบว่าเลียงผาตัวดังกล่าวที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
อนุบาลแล้วก็เอาไปปล่อยแล้วในป่าสแก่ราชนั้นนะครับ

ได้แต่นอนนิ่งอยู่ที่เดิมนะ
ซึ่งสาเหตุน่าจะแบบเขาป่วยจริง
มันป่วยตาข้างขวาก็บอดนะฮะ
เลยอาจจะไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้นะครับ
หากปล่อยไว้ก็กลัวจะเป็นอาหารของอะไรอีกคุณ
หมาใน เออหมาในมันอาศัยอยู่บริเวณป่าแห่งนี้นะครับ สัตว์อื่นอีก
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำเลียงผาตัวนี้
กลับไปยังสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแก่ราชอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อดูแลรักษาจนแข็งแรงจนสามารถอาศัยอยู่ตามธรรมชาติได้
คุณผู้ชมถ้าตามความเชื่อนะว่า
อะไรนะ สิ่งที่จะเอามาเป็นยาได้จากเลียงผาเนี่ย
คือต้องบอกว่าเป็นความเชื่อนะและเป็นความเชื่อที่ผิดด้วยนะครับ
ก็นักล่าเนี่ยเขาจะเอาทั้งเขาทั้งกระดูกแล้วก็น้ำมันเนี่ย
มาทำยาสมานกระดูกคุณบอกว่าจะสมานกระดูกมนุษย์ได้นะฮะ
แต่เป็นความเชื่อที่ผิดทำให้เกิดการล่าในอดีต
และทำให้เลียงผาใกล้จะศูนย์พันแล้วคุณ
นี่คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาเลยบอกว่าคุณบุ๊คนึกว่าเลียงผาศูนย์พันไปซะแล้ว

คุณดูสิ หาชมยากจริง
เห็นแต่ในหนังสือเห็นแต่ในสารคดี
ใช่สวนสัตว์ยังพอเห็นได้บ้างนะฮะ
แต่นี่เห็นอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะครับ
ต้องอนุบาลดูแลเขาเป็นอย่างดีเหมือนกัน